บุรีรำค่ะคุณแม่ท่านหนึ่งมาร้องสื่อค่ะ
บอกว่าลูกสาวเป็นนักศึกษาคณะนิติศาสตร์

และถูกรถเบนท์มาชนจนเสียชีวิต
แต่เสียชีวิตไปตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคม

คุณแม่บอกว่ายังไม่ได้รับเงินประกันเลยนะคะ

เพราะว่าไม่มีเงินทำบุญให้ลูกค่ะ
ฟังเสียงแม่ค่ะ ข้าวเนอะอย่างงู้นอย่างนี้แม่ก็บางทีแม่ก็ร้องไห้อยู่ตรงนี้แหละ ร้องไห้ลูกแม่เอาข้าวมาให้ลูกกินแล้วแม่พูดอย่างนี้ทุกวันว่า ได้ได้เงินเมื่อไหร่แม่จะทำบุญให้ลูกนะ ไม่เห็นจะได้เงินให้แม่สักทีเลยยิ่งช่วยแม่ด้วยนะลูกมันทำชีวิตของลูกแม่จน
วิตแล้วยังไม่รับผิดชอบอะไรเลย
จะขาดใจ อืม

เมื่อสักครู่นี้คือนางสำเร็จเกรำอายุห้าสิบหกปีค่ะ
ร้องไห้แล้วก็จุดทูบจุดเทียนไปด้วย
หลังจากที่เอาอาหารมาให้ลูก
บริเวณหน้ารูปของลูกสาวค่ะ
ลูกสาวชื่อว่านางสาวพัชราภาเกรำ
หรือว่าน้องหญิงอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒน์บุรีรำ
สาขานิติศาสตร์ปีสี่แล้วนะคะ
เกิดอุบัติเหตุถูกรถเบ้นชนจนเสียชีวิตเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมค่ะ
นางสำเร็จเล่าว่าตั้งแต่ลูกสาวเสียชีวิตไป
เอาข้าวเอาน้ำไปให้ลูกทุกวันวันละสามเวลา
เพราะยังคิดถึงลูกสาวที่จากไปก่อนวัยอันควร
ทำให้ความฝันที่จะได้เห็นลูกเป็นอายการ
อย่างที่ลูกอยากจะเป็นมันพังทลาย
ตอนนี้ยังคงเก็บเสื้อผ้าชุดนักศึกษาของลูก
สิ่งของที่ลูกรักไว้ทั้งหมด
ลูกสาวเป็นคนที่รักในความเป็นบุรีรำมาก
ถึงขั้นซื้อน้ำอัดลมที่กระป๋องเป็นรูปลิซ่า
แม้แต่ลูกสาวจะจากไปหกเดือนแล้ว
ความเจ็บปวดยังไม่จางค่ะคุณแม่บอก
จนถึงตอนนี้บริษัทประกันภัยของคู่กรณี
ยังไม่จ่ายเงินชดเชยเลยสองล้านห้าแสนบาท
ทั้งที่สัญญาระบุไว้ชัดเจน
ขณะจะทำบุญร้อยวันให้ลูกสาวพ่อกับแม่
ยังไม่มีเงินจัดทำบุญให้เลย
อยากจะวิงวอนบริษัทประกันหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้รับผิดชอบและรักษาสิทธิ์ของผู้สูญเสีย

ก็คงจะเป็นฝากฝั่งของคู่กรณีคนขับรถเบนท์นะ
ที่จะต้องทวงถามทวงถามแทนนะคะทวงถามแทนทางฝั่งของผู้เสียชีวิตนะคะ
ว่าเงินชดเชยที่ควรจะได้เมื่อไหร่จะได้

เดือนแล้วนะคะ อืม อืมนะ อืม